คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
มีบ้านหลังนึงค่ะมีผู้ชายสองคนบุกเข้าไปในบ้าน
เขาบอกว่าจะไปเคลียร์ปัญหากับคนในบ้าน
แต่กลายเป็นว่าลูกชายเจ้าของบ้านที่จะถูกเคลียร์ปัญหาโดนล็อกคอเลยค่ะ
ผู้ชายสองคนนี้ล็อกคอแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
พอพ่อเห็นลูกชายโดนล็อกคออยู่พ่อไปคว้าปืนยิงใส่ผู้ชายสองคนนี้
จนได้รับบาดเจ็บผู้ชายสองคนนี้ก็วิ่งหนีไป ครับ
ประเด็นนี้ก็คือคุณพ่อถูกดำเนินคดีนะคะ ยิงเขาเจ็บอืม
แต่ทางครอบครัวและตัวคุณพ่อเองก็บอกว่าขอความเป็นธรรมให้ด้วยนะ
เพราะสาเหตุที่ต้องยิงก็คือก็สองคนนี้บุกเข้ามาในบ้าน
มันล็อกคอลูกชายพ่อพ่อก็ต้องป้องกัน
ป้องกันลูกชายแล้วก็ป้องกันตัวด้วยนะคะ
ตำรวจจับคุณพ่อนะคะนายสมเกียจวัยเกษตรกรอายุห้าสิบสี่ค่ะ
คือคุณพ่อมอบตัวนะคะเพราะคุณพ่อบอกว่าเนี่ยก็ยิงไปจริง
สองรายได้รับบัตรเจ็บแต่เขาบุกเข้ามานะ
บุกมาล็อกคอลูกชายนะบ้านพ่ออยู่ที่อำเภอหนองฉางอุทัยธานีนะคะ
คือตัวนายสมเกียจผู้เป็นพ่อบอกว่ากลับมาจากธรรมนา
กำลังจะไปรองน้ำที่หน้าบ้านมีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชาย
นายดาวรุ่งนรสิงห์หรือในรุ่งอายุห้าสิบ
นายนรงเดชศรีศุกร์หรือในเจ๋ง ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วบุกเข้ามาในบ้านเลยค่ะมันล็อกคอลูกชายพ่อ
ในนัทนามสมมุติอายุเพิ่งสิบห้าเอง แล้วพุ่งมาจะทำร้ายพ่อด้วย
พ่อบอกว่าเห็นท่าไม่ดีไปหยิบปืนเก้ามอมอแบบไทยประดิษฐ์ที่ซ่อนเอาไว้ในบ้าน
แล้วไล่ยิงใส่เลยค่ะยิงใส่ในรุ่งกับในเจ๋งที่บุกเข้ามา
ยิงไปสองนัด จนเขาได้รับบาดเจ็บ ครับ
พอจะยิงนัดที่สามกระสุนมันขัดลำกล้อง
คนนี้วิ่งหนีไปที่ทุ่งนาแล้วหายไปเลย
หายไปในความมืดเลยนะคะตัวพ่อเองก็ขี่รถจักรยานยนต์
เอาปืนไปทิ้งลงคลองและมอบตัวกับตำรวจ
ผมเข้ามาลองน้ำกำลังลองน้ำเนี่ยตอนเนี้ยน้ำอยู่ในสำล้อแดงหน้าบ้านอะ อ่าอ่า
สองคนเนี้ยเข้ามาเลย อืมผมพอดีผมอยู่นอกบ้านไงครับพี่
มันวิ่งเข้าไปในบ้านไปล็อกลูกชายผมเลย
ยิงไปสองทีแล้ว ครับ แล้วมันมันปุ่มวิ่งหนีผมไปเนี่ย คว้าปืนออกมายิงเลย อ่า
ผมไม่รู้ว่ามันโดนหรือไม่โดน แล้วพี่นึกยังไงถึงเข้ามอบตัว
ก็ผมมอบตัวเพราะว่าบุกลุกไงถ้าไม่บุกลุกบ้านผมเนี่ยผมไม่ทำไง
อ๋อหมายถึงว่าเราก็ถูกอยู่แล้ว ไม่ผิดไม่ติดใจไง อ่า
ที่ที่เคยมาทำร้ายผมหรืออะไรนะผมไม่จะผมผมของลูกไงผมเลี้ยงลูก
สองคน ทีนี้ตำรวจก็ต้องไปหาปืนที่ใช้ก่อเหตุนะ
ถึงแม้ว่าจะมอบตัวแล้วก็ตามบอกว่าทิ้งในคลองใช่ไหมคะ
นี่ก็ไปหากันที่คลอง

ภรรยาของนายสมเกียจผู้ก่อเหตุค่ะนางสุกัญญา
พร้อมด้วยเด็กหญิงสิบขวบ
และในนัดนามสมมุติลูกชายอายุสิบห้าที่ถูกล็อกคอค่ะ

คือเขามาขอความเป็นธรรมค่ะคุณผู้ชม
ลูกสาวนี่แบบอย่าจับพ่อหนูอย่าจับพ่อหนูอย่างนี้เลยนะคะ
คือเขาบอกว่าก็คนร้ายบุกเข้ามาในบ้านเขา
มาทำร้ายลูกเขามาล็อกคอ
เขาก็ต้องทำแบบนี้เพื่อป้องกันนะคะ
เขาเข้ามาแล้วร้าน เขาบุกรุกเข้ามาในบ้านแล้วเขาก็มาทำร้ายพี่หนูแล้วพ่อหนูก็ปกป้องแล้วเขาก็ปกป้องหนูกับพ่อ หนูกับพี่ ภาพนี้คือสมัยตอนไหน
เนี่ยไม่ไม่กี่วันเนี่ยไม่กี่วันนี้เอง มาต่อยพ่อหนู คือจะ ลุงเจ
แล้วก็ลุงคือเขามาต่อยพ่อหนูเขาลุมพ่อ

ความเป็นธรรม ให้กับพ่อหนูนะคะ ให้กับพ่อหนู
ครับผม เพียงแต่ว่าเจ๋งลูกกระเบื้องเนี่ยมาขอโทษ เขามาทำพ่อหนู หนูก็อยากได้ความเป็นธรรม ค่ะค่ะ เอาเรื่อง ค่ะ นี่ ขอความเป็น
สาวสิบขวบค่ะก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเปิดภาพให้ดูยก

แล้วบอกขอความเป็นธรรมให้พ่อหนูหน่อยนะคะ
ทีนี้ค่ะตัวคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
ในรุ่งบอกว่าที่ในรุ่งกับในเจ๋งขี่รถจักรยานยนต์ไปที่บ้านของนายสมเกียจ
จะไปเคลียร์ปัญหามันเป็นความขัดแย้งเก่าที่เคยทะเลาะกัน

ลูกชายในสมเกียจเดินมาหาในเจ๋งก่อน
ก็เลยมีการล็อกคอกันเกิดขึ้น
ทีนี้ตัวนายสมเกียจก็หยิบปืนยิงใส่พวกเขาเลย
ต้องวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงค่ะ

มันจบจบกันซะผมก็บอกมันก็ซัดผมไม่ตีตรงนี้แหละ ก็แขนรับ แขนรับโดนไปสองทีชักปืนเลย ปืนยิงปัง คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะเลยว่าเอ๊ะ
กล่องวงจรปิดมีอะไร บ้าง ไหมพ่อมัน อะวิ่ง
ที่พอจะเห็นเหตุการณ์จะได้รู้ว่า

กล้องวงจรปิดนี่นะคะจะเห็นทางผู้ก่อเหตุนะคะ
คือมีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดอยู่ริมถนน
ผู้ก่อเหตุวิ่งข้ามถนนไปริมคลอง
คือนายสมเกียจนะคะตัวคุณพ่อค่ะ
หลังจากก่อเหตุก็วิ่งข้ามถนนไปริมคลอง
โยนปืนเก้ามมแบบไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุ
ทิ้งลงคลอง มีรถจักรยานยนต์มารับ
พาขึ้นซ้อนท้าย นี่ค่ะ

เอาอาวุธปืนไปทิ้งลงคลองจริงอะค่ะคุณผู้ชม

สองคนนั้นที่ถูกยิงเจ็บอะมาบุกจริงไหม
ล็อกคอลูกพ่อก่อนจริงไหมอะไรแบบนี้นะคะ

เห็นตัวพ่อที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะเอาปืนไปทิ้งจริง
ทีนี้ค่ะก็คนที่มารับตามภาพ
ก็น่าจะเป็นอดีตภรรยาเป็นลูกชายอะนะคะ ครับ
คือยังไม่เจอปืนด้วยอะค่ะแต่ภาพนี้ก็ชัดแหละ

ตำรวจก็เลยใช้เครื่องตรวจจับโลหะ
ค้นอาวุธปืนของกลางในคลอง

ก็ต้องนำตัวในสมเกียจผู้เป็นพ่อและเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเขาอยู่กับลูกชายและลูกสาวภรรยาเลิกกันไปหลายปีแล้วแต่เขาก็ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับฝั่งคู่กรณีจริงๆเคยมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อนแต่เขาก็ยืนยันว่าอยู่ดีๆบุกเข้ามาจริงๆอะแล้ว
ต้องป้องกันตัวป้องกันลูกเขาด้วย

แล้วก็จะดูว่าจะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายอะไรยังไงบ้าง
ส่วนตัวนายสมเกียจก็สู้คดีอ้างป้องกันตัวไป ครับ